วันนี้ผู้ชายคนนี้เสพยาจนเพี้ยนเสพยาจนหลอน
บุกเข้าไปในวิทยาลัยอาชีวะที่อุดรธานี
เขาปีนขึ้นไปเอาลูกประคำที่อยู่ที่พระพิคเนธนะครับคุณผู้ชม
แล้วก็มาพันขาตัวเองเขาบอกว่าป้องกันแมลงที่จะเจาะเข้าไปในขาเขา

คนเห็นแล้วโอ๊ยเขาอุตส่าห์เคารพนับถือบูชาของเขา

เนี่ยพันขาแบบนี้
เห็นแล้วโอ้ตกใจไปทำอะไรยังไงทำไมถึงทำอย่างนั้น
นี่พระพิคเนธท่านอยู่ข้างบนของท่านอยู่อย่างนั้น
ทีนี้เนี่ยพอคนเห็นแล้วไม่สบายใจ
ผู้ชายคนนี้จู่ปีนขึ้นไปบนองค์พระพิคเนต
ที่ประดิษฐานในรั้วของวิทยาลัยอาชีวศึกษาที่อุดรธานี
เอาสร้อยประคำทองเหลืองที่พระหัดขวาหรือมือขวา
ลงมาพันรอบเท้าตัวเองครับ
รอปภเห็นโอ้ยแจ้งตำรวจโดยด่วน
ดูสิขาดหมดเลย เสียหายเลย

มาแล้วพบว่าพูดคุยกันพอจะรู้เรื่อง
เอ้าไม่ได้บ้านี่นะ อ้าวทำไมถามแล้วตอบได้ไม่ได้บ้าใช่ไหมเนี่ย
สุดท้ายเอาถอดถอดตำรวจบอกเอารูปประคำออกมาก่อนสิ

ค่อยถอดออกจากขาตัวเองตัดเชือกค่อยถอดออกทีละอัน
ละอันแล้วก็ขึ้นรถไปกับตำรวจแต่โดยดี

สุดท้ายเขาบอกว่าเขาชื่อวิทยาอายุ๒๙
ปั่นจักรยานมาที่นี่ครับในวิทยาลัยนี้ตั้งแต่เช้าครับแล้ว
ป้องกันแมลงเจาะขาผม เดี๋ยวแมลงเจาะขาเลย อ๋อ
เอาลูกประคำมามาพันขานี่เห็นไม่รู้เนี่ยแมลงเจาะขาผม
บอกว่าตำรวจถามว่าแล้วไปกลัวทำไมทำไมแมลงต้องเจาะขา
ก็ก่อนหน้านี้แมลงมันมีแมลงออกจากขาผม

ผมก็กลัวแมลงมันจะเจาะเข้าไปอีก

ก็เลยทรมานมากก็เลยคิดว่ารูปประคำของพระพิคเนธเนี่ย
น่าจะช่วยไล่แมลงได้

แม่นเขามาในขาครับ เรา

เราเป็นอย่างนึงเอาลูกประคัดมาพันน้ำ

แมงกุจีสารพัดเลยแมงจีนูน

ถามว่าเหตุการณ์นี้ตำรวจเอาผิดได้ไหม

แล้วเขาก็ไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับใครทางวิรัย

ตำรวจก็เลยทำประวัติและปล่อยกลับบ้านไป

ไปถึงเขาอาบน้ำอาบท่า

สบายใจเสร็จสับปุ๊บไปนอนในหลุมนี้ฮะ

ผู้หญิงคนนี้คือคุณกรมเป็นแม่ของนายวิทยาบอกว่า

มันก็ลงไปนอนแบบนี้มาเป็นเดือนแล้ว

ซึ่งในหลุมมีบาดพระวางอยู่

และคาดว่าก็น่าจะไปขโมยบาทพระ
ถามแม่แล้วทำไมแม่ปล่อยให้ลูกเป็นแบบนี้แล้วลูกแม่เป็นอะไรอะ

คือติดยาบ้ามาเป็นสิบสิบปีแล้ว
เคยพาไปรักษาแต่ก็ด้วยความที่บ้านก็ไม่ได้มีเงินทองอะไรก็ยากจนอะเนอะ
ไม่ได้มีเงินรักษาต่อเนื่องแล้วยังไม่ทันจะหายขาด
ก็กลับมาที่บ้านต่อแล้วอาการมันก็กำเริบขึ้นมา
เพราะว่ายังกลับไปเสพยาจนเพี้ยนแบบนี้
ทุกครั้งที่เสพยาก็จะไปนอนในหลุมแบบนี้และนอนมาเป็นเดือนแล้วอะ นะฮะ ค่ะ
เคยหนักกว่านั้นคือไปนอนใต้เมนเผาศพของวัด โอ้ยค่ะ
คือแม่ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยเอาวิงวอนใครที่พอจะช่วยได้
ท้องถิ่นผู้ใหญ่บ้านกำนันหรืออะไรก็ตามทีไปดูเขาหน่อย
ก่อนที่มันจะเป็นอะไรไปมากกว่านี้อันนี้คือเสพยาจนเพี้ยนนะครับ
นี่แหละรากของปัญหาจริงก็คือยาเสพติด นะคะถ้าเกิดว่าเข้าไปพัวพันแล้ว
มันไปหมดเลยเพี้ยนหมดเลย
ระหว่างรอหน่วยงานช่วงนี้ครอบครัวก็ดูแลใกล้ชิดไปก่อนแล้วกัน